ปาก้อนหินมานี่มาใส่แบบนี้

ชุดนักเรียนยังอยู่ในชุดนักเรียนก่อเหตุ
ปาก้อนหินใส่ขบวนรถไฟ

หยุด เลิกปลา เด็กพวกนี้จะ
เด็กพวกนี้จะกลัวไหมลองดู อ่า เห็นไหมเห็นไหมโดนคนอื่นลูกเห็นไหมบอกให้ปิดเดี๋ยวก็โดนกระจก

ไม่หยุดพี่เบิร์ต ไม่ช่วยอะไรครับ

ใช่นับดูเกือบสิบได้นะดอมนะ
แล้วเห็นไหมคือตัวจิ๋วตัวเล็กอยู่ก็มี
แล้วบางคนยังใส่ชุดนักเรียนยังใส่รองเท้านักเรียนอยู่เลยค่ะ

มาปลาแบบเหมือนกับเป็นของเล่นเลย
เอาหินมาปลาใส่ขบวนรถไฟแบบนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชม
นี่คือรถไฟชาญเมืองที่สามเจ็ดสองปราจีนกรุงเทพ
ผู้โดยสารนั่งอยู่เต็มผู้โดยสารก็ตกใจค่ะ
บางคนยกมือถือมาถ่ายคลิปแบบนี้นี่แหละ
ขนาดตะโกนว่าตำรวจมาเด็กพวกนี้ยังไม่สนใจเลยนะคะ
หลายคนบอกว่าการรถไฟตรวจสอบเรื่องนี้หน่อยได้ไหม

เพราะว่าเนี่ยไม่ใช่รอบแรกนะแต่เจอแบบนี้บ่อยแล้ว

ส่งเจ้าหน้าที่ดำเนินคดีกับกลุ่มผู้ก่อเหตุ
อย่าคึกขนองปลาหินใส่รถไฟนอนคุกไม่รู้ตัว
นี่คุณผู้ชมดูโพสต์นี้ของการรถไฟ
ซึ่งเรื่องนี้ค่ะทางหัวหน้าสำนักงาน

นายเอกรัฐศรีอารยะยันพงศ์ศรีอารยันพงศ์ก็เปิดเผยนะคะ
บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้าเมื่อวาน
ตรงริมทางรถไฟป้ายหยุดรถสุขุมวิทย์เจ็ดสิบเอ็ด
จุดตรงนี้เป็นช่วงระหว่างสถานีหัวหมากคลองตัน
หลังจากเกิดเหตุนะในสถานีคลองตันเนี่ย

พอมาถึงปั๊บไม่เหลืออะไรแล้ว
เยาวชนไปหมดแล้วค่ะหนีเข้าไปเขาอยู่แถวไหนอะ
เขาอยู่ตรงชุมชนใกล้เพชรพระรามคุณผู้ชม

จะมาจับกลุ่มกันนั่งเล่นอยู่ตรงริมทางรถไฟ
แล้วก็จะมีการขว่างปลาก้อนหินใส่ขบวนรถไฟ
ประจำก่อเหตุแบบนี้ประจำเอาเฉลี่ยเลยนะเฉลี่ย
เดือนทีนึงเออก่อเหตุแบบนี้
ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเด็กส่วนใหญ่จะคว่างด้วยอะไร

บางทีพอรถไฟเปิดบูดสัญญาณปุ๊บเอาแล้วไม่รู้ว่าไปกระตุ้นหรืออะไร
หยิบเศษหินก้อนหินต่างมาปลาใส่ปลาใส่
เบื้องต้นเนี่ยนะคะนายสถานีรถไฟคลองตันเนี่ยก็ไปแจ้งความที่สอนอมักกษันแล้ว
จะให้ดำเนินคดีกับกลุ่มพวกนี้รวมถึงผู้ปกครองด้วยนะ
ต้องร่วมรับโทษด้วยเพราะว่าหลักฐานก็เป็นคลิปแบบนี้
แล้วก็เห็นหน้าคนทำแบบชัดเจนลูกใครหลานใคร
ดูแลรับผิดชอบอบรมสั่งสอนด้วยนะคะ